คุณผู้ชมค่ะเรื่องความเชื่อมีให้ดูกันเรื่อยอย่างเรื่องของงูเนี่ย
หลายคนก็เชื่อว่าเวลาเจองูทีไรเจอที่ไหนมันจะมาให้โชคใช่ไหม
งูเนี่ยเจอหลายที่ที่สถานีตำรวจก็เจอค่ะ
โหไม่ได้กลงไม่ได้กลัวเลยนะ
ถ้าผมเป็นคนกลัวงูแล้วดูทีวีอยู่ตอนนี้ใจผมสั่นเลยนะ
มันตัวใหญ่เห็นภาพชัดแบบเอชดีเลยนะ
แล้วต้องขอขอบคุณทีมงานที่ทำเสียงทำซาวได้ตื่นเต้นจริง
เกรงกลัวอะไรใดเลยทั้งสิ้นมันคงมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจละมั้ง
ไม่แน่ใจหรือมันหิวเพราะมันบุกมาที่ห้องกาแฟนะคะ

แต่มันมาซุกอยู่ห้องนี้แหละคุณผู้ชมที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่พี่ๆตำรวจเนี่ยเขาก็ต้องตกตะลึงแหละ เข้าไปชง กาแฟ อยู่ดีๆ เอ้าโอ้ยตัวมันเริ่มโอ้ ใหญ่มาก
เจองูเหลือม ตัวผู้ยาวประมาณสักสี่เมตรนี่แหละ
แต่ก็อดคิดไม่ได้จะมาอะไรหรือเปล่า
งานนี้พี่ตำรวจเขาก็ขอส่งไม้ต่อนะคะในการจับงู
ให้เจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชนบุรี

คุณตำรวจเขาจะเก่งกาดในการจับผู้ร้าย

หน้าที่ของการจับอสรพิษเนี่ย

ดีกว่านะใครงานใครงานเขา

พี่เจ้าหน้าที่ปภก็รีบมาจับงู

จับได้ก็ยัดใส่กระสอบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไป

ถ้ามันอยากจะมาหลบมาซ่อนหรือว่าถ้ามันมีที่ที่มันซุกซ่อนได้

ก็มีสิทธิ์ที่งูจะมาแอบซุกแอบซ่อน